สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
ช่วงนี้สภาพอากาศในเมืองไทยค่อนข้างจะแปรปรวนนะคะ
เพราะว่าตอนบนของประเทศอย่างภาคเหนือภาคอีสาน
ช่วงนี้อุณหภูมิจะลดต่ำลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
เพราะว่ามีปัจจัยจากเรื่องของลมเข้ามาเกี่ยวข้อง
ขณะที่ภาคใต้เองก็ต้องเผชิญกับฝนฟ้าขนองแล้วก็คลื่นสูงด้วย
เพราะฉะนั้นเรามาตรวจสอบกันนะคะจากข้อมูลแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะคะบริเวณตอนบนของประเทศนี้นะคะ
จะมีกลุ่มก้อนเมฆปกคลุมอยู่โดยเฉพาะแถบภาคอีสานตอนบนค่ะ
เนื่องมาจากว่ามีมวลอากาศเย็นจากจีนแผลลงมาปกคลุมภาคอีสานตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้
ส่งผลทำให้เกิดลมนะคะเป็นลมตะวันออกค่ะ
ลมตะวันออกนี้จะปกคลุมอ่าวไทยทำให้บริเวณนี้มีคลื่นสูงขึ้นนะคะ
มีฝนตกมากขึ้นประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ขณะเดียวกันก็เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้มาปกคลุมภาคกลางกรุงเทพมหานคร
รวมถึงปริมณฑลและภาคตะวันออกทำให้เกิดฝนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
สภาพอากาศปรับเปลี่ยนแปรเปลี่ยนแบบนี้บ่อยคุณผู้ชมต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วย
ใครที่อยู่ภาคใต้ถ้าหากคลื่นสูงมากนักลมแรงฝนตกระมัดระวังดูแลสุขภาพ
ชาวเรือถ้างดเดินเรือได้ในช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะคะเพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ
ส่วนภาคเหนือช่วงนี้ก็คงจะต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นหน่อยนะคะ
ใครที่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีหรือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอย่างเด็กหรือผู้สูงอายุก็ต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นรับประทานอาหารที่มีประโยชน์
หรือใครที่เลี้ยงสัตว์นะคะก็ต้องดูแลสัตว์ของท่านด้วยเพราะช่วงนี้สภาพอากาศมันหนาวมันเย็นอาจจะส่งผลต่อสุขภาพด้วย
ไม่ใช่แค่คนเท่านั้นที่ต้องดูแลต้องดูแลกันทุกๆอย่างเลยนะคะส่วนใครก็ตามค่ะที่กำลังมองหาหน้ากากอนามัยอยู่แล้วอาจจะหาซื้อลำบากวันนี้ทางกรมอนามัยมีคำแนะนำเรื่องของการทำหน้ากากอนามัยง่ายๆได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะก็คือผ้าฝ้ายตัดมาขนาดหกนิ้วครึ่งถึงเจ็ดนิ้วตัดมาสองชิ้นแล้วก็พับทวิตกันแบบนี้เย็บสองชิ้นประกบเข้าหากันนะคะอย่าลืมค่ะเอายางยืดนะคะเย็บเข้าไปตรงกลางเพื่อใช้เป็นตะขอเกี่ยวที่ใบหู
แล้วก็นำทั้งสองชิ้นนั้นมาประกบเข้าหากัน เว้นช่องตรงกลางเอาไว้เพื่อพลิกกลับด้านมา เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถดูข้อมูลข้อมูลเพิ่มเติมได้จากทางกระทรวงสาธารณสุขด้วย และทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ